วันนี้นายก ครับเป็นไงฮะ

หลายคนเนี่ยติดตามคุณชูวิทย์

ทำเกี่ยวกับธุรกิจรถเช่าของตู้ห่าว

เอาแล้ว นะฮะ วันนี้
นายกเขาลงจังหวัดสิงห์บุรี

ข้าวรักโรคเป็นยังไงกันบ้างเนี่ย
ปรากฏนักข่าวก็ต้องไปถามเขา

นายกเวลานายกไปไหนเนี่ยนะนายก
ก็ดูแบบนายก สื่อไปที่ไหนสื่อสื่อดูตรงไหนบ้าง สื่อดูไหมว่าเขาทำอะไรตรงไหนบ้าง

จะถึงจะมาถามนายกนายกไม่ใช่คน
โอ้โห

เข้าใจค่ะ ดูค่ะดูแล้ว ค่ะ ท่านนายกคะที่คุณชูวิทย์พูด พาดพิงไปถึงว่าหลาน ท่านนายก ดูแล้วอะ

นี่มันหลักการของฉันหลักการใหญ่

ที่ว่าเนี่ยรักโลกแหละ ไม่ตอบ
เธอไม่ฟังอยู่แล้ว ฟังฟัง นายกคะเรื่อง

ในเมื่อเธอก็ไม่รู้เรื่อง ไม่ค่ะ ท่านที่เรื่องท่านคุณชูวิทย์ออกมา ออกมา พาดพิงนายก ฉันไม่
ศัตรูเธอฉันพยายามจะไม่หงุดหงิดอยู่แล้ว ระวังนิดนึงก็อย่าดันนะครับ ท่านนายกคะเรื่องที่คุณชูวิทย์พาดพิงถึงไปถึงหลานชายของท่านนายกอะค่ะ หงุดหงิดแน่นอน
ว่าการปลูกข้าวเกี่ยวกับงานนี้

เขาก็ไปดูเกี่ยวกับข้าวรักโรค
ฉันก็ดูแบบนายกเธอก็ดูแบบสื่อเหมือนเอ้าคือเอาง่ายสื่อจะปั่นแกนั่นแหละ

คือสื่อจะพยายามตะล่อมก็ต้องถามเรื่อง ข้าวก่อน สัก พักจะเข้าถามเรื่อง หลาน อืมให้ ตอบ อ่าไปเรื่อยๆก่อน

ฉันไม่ได้เป็นศัตรูพวกเธอฉันพยายามจะไม่หงุดหงิดอยู่แล้วเข้าใจไหม
แล้วก็เดินไปเลยก็ไม่ได้รับคำตอบเหมือนกันนะครับ
แล้วก็บอกเดินขึ้นรถไปเลยพร้อมกับกล่าวว่าสื่ออย่าให้มีปัญหา
ฉันไม่เคยมีปัญหากับสื่ออยู่แล้วสื่อดีก็เยอะแยะ
ไทยรัฐคือหนึ่งในนั้นพูดเลย เอาตัวไว้ก่อน

เขาบอกสื่อดีก็เยอะแยะฉันไม่เคยมีปัญหากับสื่ออยู่แล้ว
สื่ออย่าให้มีปัญหา
แต่ว่าอย่างนี้ต้องให้ความเป็นธรรมนายกด้วย
คือบางทีเนี่ยถึงแม้ว่าบางทีอาจจะเป็นเรื่องในเครือญาติเรื่องในครอบครัว
ไม่ใช่ว่าเราจะรู้เห็นทุกอย่างอันนี้ให้ความเป็นธรรมเขาด้วย

ประชาชนหรือสื่อก็อยากได้คำตอบว่า

คงไม่ได้อยากจะปรักปรำหรอกว่าท่านรู้เห็นใช่ไหม

เหมือนไปผัวพันอะไรแบบนี้มากกว่า

พี่มดเคยเจอแบบอย่างนี้ไหม อืมแล้วยังไงแล้วพี่มดรู้สึกไงเวลาโดนแบบ เคย
อยู่คนละบ้านกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะล่ะ ใช่
รู้กันก็ก็โดนอัดอย่างนามสกุลเราก็มีหลายคนเนี่ย
ใช่ใช่ เราจะไปรู้หมดเลยไหมล่ะ ใช่ไหม ว่า
ใครทำอะไรบ้างตรงนี้นะครับอะก็ต้องตาม

ตั้งหลักก่อนอืมไปตั้งหลัก บางทีเขาอาจจะรู้พร้อมสื่อก็ได้
ใช่แล้วก็ไปถามว่าเออเรื่องมันเป็นยังไงอะไร
ยังไง ถ้ามุติมันตรงกับลูกสาวแก

กับภรรยาแกสิแกตอบได้แต่บางทีเป็นสเต็ปหลานอะไร
เป็นลูกของน้องชายท่านนายก มันก็แบบว่าดูไม่รู้แล้ว

แกนะแต่แบบว่า บางทีแกก็ต้องโทรถาม ใช่

พร้อมกับเรานั่นแหละ อ่าใช่นะครับเพราะว่าบางทีรู้ปุ๊บเนี่ย
ข้อมูลก็ยังไม่ทราบน่าจะต้องโทรถามกันก่อน ก็เดี๋ยวหลัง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

มีสามคนด้วยกันนะมีหลานท่านนายกเนี่ยแล้วก็สะพ้ายหลาน
ท่านนายกด้วยแล้วก็คนกลางคุณพัชรินด้วยนะครับ
ถือหุ้นกันคนละหนึ่งล้านบาทนะครับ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
อื้อฮือนะครับว้าวอ่าใส่ไทยสดกว่าไทยใหม่กว่าเดิมเพิ่มเวลา